นั่นก็คือแหวนของน้องยายาอุรัสยา
คุณผู้ชมที่บอกว่าเตะตาก็คือแหวนมั่นนะคะ
ที่ถูกหวานใจพี่ณเดชน์ขอแต่งงานที่ประเทศอิตาลีนั่นแหละค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะน้องยายาออกงานค่ะ
เอาละค่ะก็แบบโชว์แหวนเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นการโชว์แหวนแบบเบา

แบบเสยผมไปน้องยายาค่ะกระแทกตาเหลือเกินค่ะ
คือให้พี่นักข่าวได้ชมกันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวงที่สวยงามมากจริงนะคะ
โสดอย่างเราที่ไปทำข่าวเห็นแล้วก็ได้แต่ร้องว้าว
แล้วก็โอดิชาซะไม่ได้จริงค่ะ
น้องยายาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าจริงหนูใส่ออกงานทุกครั้งแล้วค่ะพี่

อีกอย่างที่ใส่เพราะว่าเป็นการให้เกียรติพี่ณเดชน์ด้วย
เพราะว่าเขาก็ใส่ของเขาติดตัวเหมือนกันตลอดเวลาเหมือนกันเลย
แต่ก็ไม่ได้ติดนะคะถ้าหากว่าจะซื้อให้อีกหลายวง

ใส่ขาสั้นแบบจะต่อยมวยบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
งานนี้น้องบอกนะคะว่าไม่ห่วงหรอกค่ะพี่
เพราะว่าหนูนี่แหละเป็นคนแบบแต่งตัวให้พี่ณเดชน์เอง

ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด

ซื้อมาเลย baby ซื้อมาเลย

โป๊เนาะ อุ้ยเหรอย่าห่วงเหรอ มีใครรู้สึกไหมคะ เอ่อไม่ไม่

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
นี่ใจป้ามากจริงนะคะ

ส่วนเรื่องละครของผู้จัดพี่แอนนางผสมนะคะ
ที่เขาบอกว่าน้องยายาจะได้ร่วมงานกับหนุ่มต่อ
ในละครเรื่องหนึ่งในร้อย

จริงก็อยากร่วมงานกันมานานแล้วนะคะ